มาดูคลิปนี้กันหน่อยนะครับ
คือคลิปนี้เป็นผู้ชายที่เขาไปส่งภรรยาในการขึ้นรถตู้
ขึ้นรถตู้บ่อวินกรุงเทพบ่อวินก็คือที่ชนบุรีนะฮะ
แต่ปรากฏว่าพอไปถึงคิวรถตู้เขาไปเจอผู้โดยสารคนหนึ่ง
ผู้โดยสารคนนี้บอกว่าผมไม่เดินทางแล้ว
ถ้าคุณจะซื้อตัวนะคุณเอาตัวผมไปเลยผมให้
แล้วคุณก็เดินทางไปปรากฏว่าเรื่องนี้กลายเป็นประเด็นว่าคนขายตั๋วเนี่ยเขาโมโหที่มีการเอาตั๋วไปแลกเปลี่ยนกัน เอาง่ายๆคือคนที่จะขึ้นเนี่ยเขาไม่ได้มาซื้อตั๋วจากฉันน่ะ เอ
กลายเป็นประเด็นถกเถียงฮะเรื่องนี้มันซับซ้อนนิดนึง
คุณผู้ชมค่อยดูกันแต่ว่าไปดูคลิป
ที่คนขายตั๋วกับผู้โดยสารเขาเถียงกันหน่อยนะครับ
ไม่ไม่เพิ่งเพิ่งมาพูดตอนนี้พี่เราไม่ได้คืนตัว
เราไม่ได้คืนตั๋วนะครับ อ่า แล้วตั๋วก็ซื้อซื้อมาจากคุณ
แล้วผมบอกว่าอยากได้เงินเพิ่มใช่ไหมผมก็จะให้
เนี่ยเนี่ยแฟนพี่มีปัญหากับแฟน
แทนที่สิยินยอมกันคุยกันให้รู้เรื่อง
ผมขึ้นตั๋วตรงไหน ว่าพี่หนูเอาตั๋วจากคนอื่นได้ไหม
ไม่ใช่คุณทำ พี่พี่ต้องบอกเขา บอกว่าได้อยู่เนาะหนูก็บ่บ้างได้ น้ำใจต่อเพื่อนมนุษย์เขามี

ถ้าฟังแค่นี้คุณผู้ชมจะงงนะว่าเขาเถียงอะไรกันไปบ้างนะครับ

เป็นคลิปที่ผู้หญิงคนหนึ่งอยู่บนรถตู้แล้ว
นั่งอยู่บนรถตู้แล้วนะฮะแล้วก็ถ่ายกลับออกมา

นี่ต้องคลิปนี้จริงต้องฟังคลิปนี้นะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่คิวรถตู้โลตัสบ่อวินกรุงเทพ
วินนี้ติดป้ายไว้เลยที่โต๊ะขายตั๋วเลย
บอกว่าซื้อตัวแล้วไม่รับคืน
คนถ่ายคลิปเป็นผัวเมียคู่หนึ่ง
เมียจะขึ้นรถตู้จากบ่อวินชนบุรีเข้ากรุงเทพ
แล้วบังเอิญตอนนั้นมีผู้โดยสารชายคนหนึ่งเขาซื้อตัวไป
แล้วเขามีธุระด่วนจึงเดินทางไม่ได้
ก็เลยยกตัวให้เมียของคนถ่ายคลิป
ประมาณว่าไปเจอกันแล้วโดยบังเอิญให้คุณ

คุณเอาตัวผมเอาไปเลยแล้วคุณก็เดินทางไปได้เลย
แต่ปรากฏว่าพี่ผู้หญิงคนขายตัว
ผู้หญิงที่ใส่เสื้อสีฟ้าใส่เครื่องแบบเนี่ย
บอกว่าไม่ได้นะคะใช้ตัวของคนอื่นแบบนี้ในการเดินทาง

เองถ้าไม่จ่ายเงินก็คือน้ำใจของผู้โดยสารคนนั้นที่ให้กับเมียผมแต่ทีนี้คนขายตัวบอกทำแบบนี้ไม่ถูกค่ะ
ซื้อตัวใหม่ไม่ต้องเดินทาง

ทีนี้ถามว่าเรื่องจบอย่างไรฮะ
ทีมข่าวของเรานะครับก็ต้องโทรไปสอบถามฮะ
เพราะมันมีคลิปออกไปนะเขาแชร์กันอยู่
และคนในโลกโซเชียลมาคอมเมนต์กันเยอะเลย
บอกโอ้โหถ้ารถตรงนี้ทำไมถึงทำแบบนี้ล่ะ

เป็นการมีน้ำใจและเอาตัวให้กับคนอื่นเขา
แทนที่จะขึ้นรถได้นะคุณกลับไม่ให้ผู้โดยสารขึ้นรถนะฮะ

บอกว่าสุดท้ายผู้โดยสารหญิงคนนั้นก็ได้ขึ้นรถตู้ไปกรุงเทพนะครับ
โดยพนักงานขายไม่ได้ใจไม้ไส้ระกรรม
เข้มงวดขณะไม่มีเหตุผลอย่างที่ถูกกล่าวหา
ก็มีการตกลงกันว่าจะไม่โพสต์คลิปประจานได้ไหม

ไม่ถึงขนาดต้องยื่นบัตรประชาชนหรอก
แต่เมื่อลูกค้าซื้อตัวแล้วแต่มีเหตุจำเป็นเดินทางไม่ได้

แต่คนที่เป็นเจ้าของตั๋ว ต้องมาแจ้งกับนายท่าด้วย
เพราะว่านายท่าจะต้องตรวจเช็คผู้โดยสารไม่ให้ตกลน
ไม่ใช่คุณเอาไปให้กันเองแบบนั้น

แต่มาแจ้งเราหน่อยเราต้องเช็คจำนวนผู้โดยสารนะครับ
นี่คือเหตุผลที่ผู้โดยสารต้องมาแจ้ง

ไม่ได้ต้องการเงินจากการขายตั๋วเพิ่ม
แต่รู้สึกโมโหผู้โดยสาร
ผู้โดยสารก็ไม่รับฟังคำอธิบาย
แล้วก็ยังไลฟ์สดอีกด้วยนะฮะ เราไม่ได้ให้คุณซื้อเพราะคุณมีตั๋วแล้ว เราไม่ได้อยากได้ตังค์คุณแต่ตามกฎระ
แต่ถ้าคุณเอาตัวจากคนอื่นคุณก็ต้องแจ้งเราหน่อย
อยแรงน้ำใจตรงไหนอะทำนิสัยอย่างนี้อะไรคือคือเขา
ยาวมากแล้วพี่ฟังไม่ทันอะ คือคือเราเราไม่ไหวที่จะแบบแล้วก็ตบโต๊ะใส่เราอะงั้นคุณก็ขึ้นรถไปเลยแล้วกันก็เลือกให้มันเรื่องจบๆไปแต่ถ้าเราทำผิดก็ถ้าเราผิดก็ขอโทษแล้วกันเราก็พูดคำนี้นะ
แล้วเขาบอกอ้าวทำไมกลัวโดนลงคลิปเหรอกลัวโดนประจานเหรอ อ้าวแล้วคุณจะประจานเราทำไมอะเราก็ให้คุณขึ้นรถแล้วทั้งที่คุณไม่ได้เสียตังค์เลยนะ
บอกว่าถ้าทำผิดก็ขอโทษนะ

ก็อยากจะให้เข้าใจในฝั่งของนายท่ารถตู้ด้วย
และขออภัยลูกค้าแต่เหตุการณ์นี้ก็จบลงด้วยดีนะฮะ
เพราะว่าลูกค้าหญิงก็ได้ขึ้นรถตู้เดินทางไปกรุงเทพ
โดยที่นายท่าหรือคนขายตัวก็ไม่ได้เก็บเงินเพิ่มเลยนะ

กรมการขนส่งทางบกจังหวัดระยองแหละนะฮะ

เธอก็ถูกเรียกไปชี้แจงเหมือนกันนะครับ
เธอก็พร้อมจะอธิบายเหตุผลให้ฟัง
แบบที่อธิบายกับทีมข่าวไทยรัฐนี่แหละ
เพราะเธอบอกว่าความจริงมันมีอยู่แค่นี้จริง
การที่ผู้โดยสารคนนั้นที่สละสิทธิ์ในการที่ไม่เดินทางเนี่ย
ไม่ได้เอาตัวมาคืนอันนั้นก็ถูกต้องของเขา
แต่การที่ผู้โดยสารคนนั้นเอาตัวไปให้อีกคนนึง

มันก็เกี่ยวกับเรื่องของการจัดระเบียบคนขึ้นรถตู้

แต่ว่าอันนี้ก็แอบสงสัยอยู่นิดนึงว่า

คือผู้ชายคนเดิมเขาไม่ไปเขาเอาตัวให้ผู้หญิงคนนี้
ไม่มันอาจจะมีการเช็คหน้าเช็คตาไง
คุณอริยาไปซื้อตัวนายท่าเห็นแล้วคุณอริยาซื้อตัว
แต่อยู่เป็นผู้ชายไปขึ้นรถ
ก็งงสิเมื่อกี้นับจำนวนผู้หญิงห้าผู้ชายห้า

คือมันอาจจะไม่ได้เข้มงวดเหมือนกับตัวเครื่องบินถูกไหม
ที่ต้องแบบเอาบัตรประชาชนมาเช็คให้ตรงกันกับชื่อ